น้ำในเขื่อนแม่กวงอุดมธาราที่ลดลงอย่างมากนะครับ
ก็ทำให้ประชาชนในอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เริ่มกังวลนะครับว่า
จะมีน้ำไม่เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภค
เนื่องจากว่ามีการใช้น้ำจากเขื่อนมาทำเป็นน้ำปลาปลานะครับ
ส่วนที่จังหวัดเชียงรายครับตอนนี้น้ำโขงเพิ่มขึ้น
หลังจากที่รัฐบาลจีนสั่งปล่อยน้ำจากเขื่อนเพิ่มขึ้นสองเท่า
จนถึงวันที่ สิบ เมษายนนี้
ก็เลยทำให้บรรยากาศที่ท่าเรือเชียงแสนกลับมาคึกคักอีกครั้งครับ
ภาพมุมสูงเผยให้เห็นระดับน้ำของเขื่อนแม่กวงอุดมธารา
อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่

ทำให้กรมชลประธานได้ขึ้นบัญชีเขื่อน

เป็นหนึ่งในสามเขื่อนของไทย
ทำให้ประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่ต่างพากันวิตก
ว่าจะไม่มีน้ำปลาปลาใช้ในการอุปโภคบริโภคในช่วงหน้าแล้งนี้
เนื่องจากการประปาส่วนภูมิภาค
ก็ใช้น้ำจากเขื่อนแม่กวงบางส่วน

ผู้อำนวยการโครงการชลประธานเชียงใหม่เปิดเผยว่า
แม้ว่าขณะนี้น้ำที่เหลือในเขื่อนแม่กวงอุดมธารา
จะประสบกับวิกฤตภัยแรงอย่างหนัก

แต่ยืนยันว่าจะมีน้ำใช้เพียงพอแน่นอน
เขื่อนแม่กวงอุดมธาราวันนี้มีน้ำเหลืออยู่ ยี่สิบแปด ล้าน
เราส่งไปแล้ว สาม เดือน มกราคมกุมภามีนา

พฤษภามิถุนานะครับ
เมษาพฤษภามิถุนาอีกสามเดือน

วันนี้มียี่สิบแปด มันก็เหลือยี่สิบห้า

นะครับก็น่าจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบสามล้าน
ถามว่าถ้าโซนนั้นมันไม่พอมันยังผลิตประปาได้อยู่ไหม
ล้านก็ยังเพียงพอเพราะมันใช้เดือนละล้าน
โซนนั้นเนี่ยประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเมืองเชียงใหม่

เช่นเดียวกับที่จังหวัดนครนายก
ชาวสวนมะยงชิดท่าทราย
ได้รับผลกระทบจากภัยแล้ง
ทำให้มะยงชิดที่จะต้องแทงช่อออกดอก
จนเป็นผลผลิตออกสู่ตลาดตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมา
กลับไม่มีผลผลิตออกสู่ตลาดอย่างปีก่อนๆ
เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนกว่าปกติ
ทำให้ช่อดอกที่แทงออกมานั้นเหี่ยวแห้งจากแดดที่เผา

ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนมะยงชิดมะปรางหวาน

ตอนนี้ชาวสวนมะยงชิดได้รับผลกระทบจากความร้อน
ดังนั้นสมาชิกในกลุ่มและทางจังหวัดนครนายก
มีมติว่าปีนี้จังหวัดนครนายก
จะไม่มีการจัดงานมะยงชิดมะปรางหวานอย่างแน่นอน
แต่หากสภาพอากาศยังแล้งแบบนี้ต่อไป
ก็จะส่งผลกระทบให้เกษตรกรเข้าสู่ช่วงวิกฤต
ไม่มีผลผลิตมะยงชิดออกสู่ตลาด
ซึ่งจะสร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจชุมชน
และระดับจังหวัดอย่างประเมินค่าไม่ได้

หลังรัฐบาลจีนสั่งปล่อยน้ำจากเขื่อนเพิ่มสองเท่า
โดยระบายน้ำ สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
และจะปล่อยน้ำต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบ เมษายน
ส่วนระดับน้ำในลำน้ำโขงเช้าวันนี้
อยู่ที่ สอง เมตร สอง เซนติเมตร
ทำให้บรรยากาศบริเวณท่าเรือเชียงแสน

หลังเงียบเหงามานานนับสัปดาห์ ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน